หลังจากที่ไทยรัฐเจาะประเด็นได้เคยนำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินเนื้อสุนัขในเวียดนามไปแล้วนะครับ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเกี่ยวกับเทศกาลกินเนื้อสุนัขที่ประเทศจีน
เมื่อมีกลุ่มลนรงค์เดินทางไปยื่นหนังสือ
ซึ่งก็มีผู้ร่วมลงนามจากทั่วโลกถึงกว่า สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ
เพื่อเรียกร้องให้จีนเพิ่มความเข้มงวดในการห้ามกินเนื้อสุนัข
โดยกลุ่มรณรงค์ไม่กินเนื้อสุนัขก็เดินทางไปยื่นหนังสือต่อเจ้าหน้าที่ที่เมืองยูหลินนะครับ
ซึ่งเป็นเมืองที่จัดเทศกาลกินเนื้อสุนัขเป็นประจำทุกปี
ซึ่งนักกิจกรรมคนหนึ่งระบุว่าจุดประสงค์ของการมายื่นหนังสือในวันนี้
ก็เพื่อเรียกร้องให้ทางการจีนแก้กฎหมายและข้อบังคับเพื่อยุติการกินเนื้อสุนัข
จากพวกเขามองว่าการกินเนื้อสุนัขเป็นพฤติกรรมที่ป่าเถื่อน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องก็กล่าวว่าจะส่งเอกสารเหล่านี้ขึ้นไปอย่างเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงต่อไป
สำหรับเทศกาลในการกินเนื้อสุนัขในเมืองยุลินนั้นนะครับ
ถือว่าเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนมิถุนายน
ซึ่งแม้ทางการจีนจะประกาศยกเลิกเทศกาลกินเนื้อสุนัขในเมืองยุลินตั้งแต่เมื่อ สอง ปีที่แล้ว
แต่ว่าในความเป็นจริงการฆ่าและชำแหละเพื่อขายเป็นอาหารก็ยังคงมีอยู่
ท่ามกลางกระแสสังคมในจีนที่เริ่มไม่เห็นด้วยกับการกินเนื้อสุนัขมากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ชนชั้นกลางที่เลี้ยงสุนัขและมองว่าสุนัขเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวครับ